คะไปเจอศพคุณตาคนนึงอะค่ะเสียชีวิตอยู่นะคะนอนตะแคงอยู่ในพงหญ้าที่
จังหวัดอุดรธานีค่ะคาดว่าน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม
ว่ามีร่องรอยของการถูกทำร้ายนะคะแล้วก็รู้มาว่าก่อนที่จะมาถูกพบ

ไม่รู้ว่าไปดื่มเหล้าแล้วก็ไปมีเรื่องทะเลาะอะไรกับใครหรือเปล่าอะค่ะ
เป็นป่าสวนยางนะคะคนก็ไปมุงดูกันเพราะว่าพบศพนายอำพรฤทธิ์บูลอายุเจ็ดสิบสามปี
เป็นชาวอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนอนตะแคงอยู่ในพงหญ้าตรงนี้นะคะ
สภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็มีรอยล้อรถเข็นนะคะ
อยู่ในพงหญ้าด้วยจากการชนะสูตรเบื้องต้นกระโหลกศีรษะด้านหลังแตก
เป็นแผลชะกันขนาดเท่ากำปั้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก วันนะคะ
ที่ศพเนี่ยก็มีนาฬิกาข้อมืออยู่หนึ่งเรือนมีพระเครื่องห้าองค์
มีรองเท้าบูธสีฟ้าหนึ่งคู่นะคะ นายสมแพงนาคีรันอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นคนพบศพเป็นคนแรกบอกว่าเขาจะไปเก็บเห็ดตรงนี้เป็นประจำอะค่ะ
แล้วก็จริงแล้วรู้จักกับผู้เสียชีวิตนะคะทักทายพูดคุยกันตลอด
คือวันที่ฝนตกเขาก็ออกไปเก็บเห็ดในสวนยางขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดอยู่ใกล้ใกล้กับบ้านของผู้ตายเลย
ห่างจากศพไปแค่ร้อยห้าสิบเมตรแล้วก็เดินเข้าไปที่ป่าสวนยางไปหาเห็ด
ประมาณสามชั่วโมงแล้วก็เดินย้อนกลับมาที่รถปรากฏว่านายสมแพงบอกว่าได้กลิ่น

ครั้งสุดท้ายที่เจอก็คือเช้าสิบแปดสิงหาคมแต่หลังจากนั้นก็ไม่เจอเลยนะคะ
นางสาวพักฤทธิบูรณ์อายุสี่สิบแปดปีน้องสาวของผู้ตายก็บอกว่า
คือก็มีพี่น้องสิบสองคนนะคะตัวเธอเป็นคนสุดท้องผู้ตายเป็นคนที่สองโสด
เมื่อคืนฝันเห็นพี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปีก่อนพี่ชายคนที่ห้า
ว่าพี่ชายคนนี้มาหาที่บ้านเธอตื่นมาก็เล่าความฝันให้พี่สาวฟัง
พี่สาวก็คิดว่าพี่ชายคนที่ตายไปแล้วก่อนหน้านี้คงจะมารับญาติที่ป่วยหนักไปอยู่ด้วย
แต่กลายเป็นว่านายอำพรมาเสียชีวิตก็เลยคิดย้อนไปถึงความฝัน
อาจจะเป็นไปได้ว่าพี่ชายคนที่ห้าที่เสียชีวิตไปเมื่อปีก่อน
เข้าฝันเพราะจะมารับพี่ชายคนที่สองไปอยู่ด้วย
ตำรวจสพนวัวซอบอกว่าผู้ตายน่าจะถูกฆาตกรรมนะคะ
ไปตรวจที่บ้านที่อยู่ห่างจากศพไปประมาณร้อยห้าสิบเมตร
ก็มีข่าวของสิ่งของมีค่ายังอยู่ครบทุกอย่าง
อย่างที่บอกว่าผลการชนะสูตรมีร่องรอยของการถูกทำร้ายเพราะว่ากระโหลกแตก
เหมือนถูกของแข็งของมีคมอะค่ะก็ต้องค้นหาอาวุธที่คาดว่าคนร้ายใช้ก่อเหตุด้วยนะคะ
แนวทางการสืบสวนตำรวจบอกว่าได้ข้อมูลมาว่าผู้ตายไปดื่มเหล้ามา
ก่อนจะถูกพบเป็นศพก็ต้องไปไล่ดูต่อค่ะ
ว่าไปเมาทะเลาะกับใครอะไรหรือเปล่าหรือไปพูดอะไรให้คนไม่พอใจหรือเปล่า
คนร้ายอาจจะตามมาถึงบ้านแล้วก็มาทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ตรงนี้
ว่าไม่น่าจะประสงค์ต่อทรัพย์เพราะว่าทรัพย์สินยังอยู่ครบทุกอย่างเลยค่ะ